ล่าสุดเนี่ยก็ชนะขาดลอยครับ นัดที่สองนะครับ
รวมสองนัดชนะรวดยังไม่เสียประตูให้ใครแล้วก็ยิงถล่มทลายมากครับ
การันตีการเข้าสู่ รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นที่แน่นอนแล้วโดยผู้เล่นนะครับ
โดยสองผู้เล่นกำลังหลักของทีมอย่างนาวินนะครับแล้วก็เจษฎาชูเดช
ปตันทีมเนี่ยยิงได้มากสุดนะครับในเกมนี้คนละสี่ประตูครับ
ที่เวียดนามคู่แข่งร่วมสายเอาชนะตีมอลเลสเต้ไปได้แปดต่อหนึ่งนะครับ
แต่ว่าคงต้องโฟกัสกับเกมต่อไปที่จะเจอกับทางเวียดนาม
เพื่อแย่งอันดับหนึ่งของกลุ่มซึ่งจะพยายามให้ลูกทีมนั้นเล่นอย่างเต็มที่นะครับ
ใครชนะก็เข้าที่หนึ่งก็ รอบรองก็เจออีกสายหนึ่งก็จะเบาหน่อยนะครับ
รวมถึงมีมาเลเซียด้วยก็เป็นคู่แข่งสำคัญของเรานะครับ
ส่วนผู้เล่นกำลังหลักของทีมอย่างนาวินรัตนวงศวรรค์ก็มองว่า
ที่จะพบกับเวียดนามเป็นงานที่หนักของผู้เล่นไทยต้องผ่านไปให้ได้
โดยจะแข่งขันในวันนี้นะครับสี่โมงครึ่ง
นาวินก็ยอมรับว่ายังมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขอีกครับ

ก็ยังไม่ค่อยพอใจครับเพราะว่าแบบมันก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ผมว่าเกมรับก็ยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยแบบ
เราก็ต้องแบบเต็มที่แล้วก็แบบเจอเวียดนามพวกนี้เราก็พยายามไม่ประมาทครับ